เจอแบบนี้ใครไม่ภาวะก็แย่แล้วนะคะ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนอนอยู่ในบริเวณบ้านของตัวเองดี
กลางวันแสกด้วยปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ปีนรั้วเข้ามาหาอันนี้ว่าตกใจหนึ่งแล้วนะคะ
ตกใจสองผู้ชายคนนั้นประกาศบอกว่า
ขอโทษนะที่เคยขโมยกางเกงในไปดม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บอก

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยค่ะหมามาหมาเห่าแต่หมาไม่ทำอะไร
โถนั่นผู้หญิงเห็นไหมคะ
นอนอยู่ที่แคร่ไม้ในบ้านของตัวเอง
แล้วผู้ชายคนนั้นกระโดดรั้วปีนรั้วเข้าไป
ใช้วิชาตัวเบาฟึบเข้าไปได้เลย
โอ้โหโอ้โหน่ากลัวมาก
คุณผู้ชมดูเวลามุมจอด้านบนนะคะ
วันที่ยี่สิบสามเดือนสี่เที่ยงห้าสิบสองนาที

กลางวันแสกของจริงที่แท้ทรูเลยนะคะ
ตรงนี้ก็คือบ้านพักหลังหนึ่งอยู่ที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
กล้องวงจรปิดของบ้านเนี่ยบันทึกภาพได้หมดเลย
โอ้ปฏิโถดีนะคะที่มันไม่ทำร้ายอันตรายร่างกาย
คุณผู้หญิงคนนั้นนะคะโอ้ย้ำอีกรอบหนึ่งไหม
คือคุณผู้หญิงบอกว่าตกใจแล้วนะที่มันเข้ามา
ตกใจครั้งที่สองเนี่ยจู่เดินเข้ามาหาระยะประชิดตัวเลย
แล้วพูดว่าขอโทษนะที่เคยขโมยกางเกงในไปดม

คำสารภาพเหล่านี้เก็บไว้ใช้กับตำรวจ

แล้วสุดท้ายมันก็ปีนรั้วออกไปหน้าตาเฉย
ไม่ปีนด้วยใช่ไหม เออตอนตอนออกเนี่ยออกธรรมดา
ออกธรรมดาออกธรรมดาแต่ตอนเข้าเนี่ยไม่ธรรมดา

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นย้ำอีกรอบหนึ่งกลางวันแสกเลยนะคะ
หญิงสาวเจ้าของบ้านบอกอีกว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายคนดังกล่าว

โยนก้อนหินใส่หน้าต่างบ้านของเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่ครั้งนี้เธอ บอกว่า ไม่ไหวแจ้งความตำรวจแล้วเนาะ
กลัวมาก กลัว จริง มันเหตุ เกิด มื้อใด
เกรงว่าจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกนะคะ

ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ที่สพโพชัยเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะคะ ดำเนิน การ ตามกฎหมา

ก็กลัวเหมือนกันใครก็ไม่รู้ปีนเข้ามานะ

ทีนี้จบข่าวนี้ได้หรือยังยังไม่จบค่ะ
วีรกรรมของผู้ชายคนนี้ยังไม่หมดนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุบ้านนี้แล้วคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดนี่ค่ะ

จอดไว้ที่หลังร้านขายมอเตอร์ไซค์มือสอง
แล้วหลังจากนั้นเดินอ้อมมาหน้าร้าน

จะไปขโมยรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งดูดูจังหวะจอดของเขา
นี่ค่ะเดินมาหน้าร้าน เหมือนทิ้งเล เหมือนทิ้งมอเตอร์ไซค์ไปเลย
เหมือนทิ้งมอเตอร์ไซค์ของตัวเองให้ร่วงไปเลยนะคะนี่
มีประวัติการรักษาอาการจิตเวทค่ะ
โอ้โหเนี่ยพฤติกรรมเลยดูแบบ
แปลกเนอะสามวีรกรรมในวันเดียวเลยนะคะ
สุดท้ายตัวเองนั่นแหละเจ็บอย่าไปทำแบบนี้นะคะ ครับ